ช่วงนี้นะคะชาวนาก็ไม่ได้ทำนาค่ะ
เพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าแรงนะคะ
ก็เลยใช้เวลาว่างจากการทำนาให้เกิดประโยชน์
นำการแข่งขันรถไถนามาแข่งขันกันค่ะรายได้นะคะ
ก็นำเอาไปช่วยเหลือโรงเรียนในหมู่บ้าน
แหมไม่ได้วิ่งกันช้าวิ่งกันเร็วด้วยนะคะ
นี่ก็แข่งขันกันที่ บริเวณทุ่งนาบ้านย่านใหญ่นะคะ

ตำบลท่านางงามอำเภอระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ก็แข่งขันรถไถนาทางเลน
ครั้งที่สองนะคะรายได้ก็นำเอาไปปรับปรุงโรงอาหารของโรงเรียนบ้านย่านใหญ่
และก็พัฒนาโรงเรียนในด้านอื่นๆที่จำเป็นด้วยค่ะ
โดยการแข่งขันรถไถนาทางเลนนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมที่ชาวนาที่ว่างเว้นจากการทำนาในช่วงหน้าแรง
นำเอารถไถนามาแข่งขันกัน

ต้องเป็นรุ่นทั่วไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าสแตนดาร์ด
ล้อเหล็กต้องไม่เกิน ยี่สิบสาม นิ้ว ใบ สามจุดห้า นิ้ว
ขลุบไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ
ซึ่งในปีนี้นะคะที่จัดเป็นครั้งที่สองแล้ว
ก็มีรถไถนาที่เข้าร่วมแข่งขันมากถึง สามสิบแปด คันด้วยกัน
โดยผู้ชนะนะคะนอกจากจะได้ถ้วยเกียรติยศแล้ว
ก็ยังได้เงินรางวัลอีก สองหมื่นสองพัน บาทค่ะ
ซึ่งนอกจากจะแข่งขันรถไถนากันแบบขับเคี่ยวสูสี
เพื่อชิงความเป็นหนึ่งบนทุ่งนาแล้ว
บรรยากาศข้างสนามก็สนุกตื่นเต้นไม่แพ้กัน
โดยเฉพาะทีมภาคการแข่งขันรถไถนาค่ะ
ใส่อารมณ์มากเต็มที่ไม่แพ้กัน